คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เราก็ได้ยินข่าวความสูญเสียในวงการเพลงลูกทุ่ง
เป็นการปิดตำนานของอดีตนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน

ซึ่งล่าสุดค่ะทางญาติก็ได้นำศพสันติดวงสว่าง
บำเพ็ญกุศลที่วัดในจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
โดยจะมีการสวดพระอภิษฐรรม เจ็ด คืน และยังไม่กำหนดวันฌาปนกิจค่ะ
ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลศาลาสองวัดมูลจินดาราม
ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ได้จัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพนายเจรผู้ทองหรือว่าสันติดวงสว่าง
อายุ สี่สิบแปด ปี นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของผลงานเพลงจูบไม่หวาน
โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธสมเด็จพระพุทธเลิศล่าจังหวัดสมุทรสงคราม
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกและเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวานนี้นะคะ
โดยญาติพร้อมด้วยเพื่อนๆที่เคยให้ความช่วยเหลือ
ได้ปรึกษาดำเนินการจัดงานศพที่วัดจังหวัดประทุมธานี
เนื่องจากสันติมีแฟนเพลงจำนวนมาก
และกลุ่มเพื่อนที่รู้จักเคยให้ความช่วยเหลือในยามที่ลำบาก
ได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานศพทั้งหมดค่ะ
โดยบรรดาญาติพร้อมกับเพื่อนก็ได้ร่วมกันรดน้ำศพ
จากนั้นนะคะได้ช่วยกันนำร่างของสันติใส่ลงศพไม้สักที่ได้จัดเตรียมเอาไว้
พร้อมทั้งตั้งสวดศพสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดคืน
หลังจากนี้ก็จะเก็บบรรจุศพเอาไว้ก่อนค่ะ โดยยังไม่มีกำหนดการฌาปนกิจ
นางวิภาผู้ทองพี่สาวก็ได้กล่าวว่าสันติมีพี่น้องรวมทั้งหมด ห้า คนนะคะ
โดยสันติเป็นคนที่สี่ซึ่งเป็นคนที่ชอบร้องเพลงได้ตระเวนประกวดตามเวที
เพราะว่าเป็นคนที่มีน้ำเสียงอ่อนหวานจนกระทั่งได้เป็นนักร้องลูกทุ่งและมีชื่อเสียง
และเมื่อช่วงประมาณกว่า สิบ ปีที่แล้วได้ตรวจพบนะคะว่าเป็นโรคเบาหวาน
นายปริญญาเอ็นดูหรือว่าสายัน ดาราฉาย เงาตลกตัวชงบนเวทีก็เปิดเผยนะคะ
ว่าตัวเองอยู่กับสันติตลอดเวลาเนื่องจากทำหน้าที่เป็นตลกตัวชง
ก่อนที่สันติจะขึ้นแสดงและจะไปไหนมาไหนกับสันติโดยตลอดค่ะ
เรียกว่าทุกข์ยากลำบากมาด้วยกันก่อนที่สันติจะเสียชีวิต
ชุดไอ้หนุ่มนาดอนและรักสาวมสองซึ่งก็มีออกไปบ้างนะคะ
ตามทางยูทูปแต่ว่าสันติก็มาเสียชีวิตก่อน
ดังนั้นจึงอยากจะวอนขอให้แฟนเพลงติดตามผลงานของสันติดวงสว่าง
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวต่อไปด้วยนะคะ